ที่ก็ยังไม่ให้แฟนกีฬาเข้าชมครับ
แม้ว่าในบางจังหวัดนะครับอาจจะมีการออกคำสั่งมา
บอกว่าแฟนฟุตบอลสามารถเข้าชมได้ก็ตาม
นะครับ นายกรวิปริศนานันทกุลครับรองประธานบริษัทไทยลีก
ก็เปิดเผยครับว่าการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหลังจากนี้
จำเป็นที่จะต้องแข่งขันแบบปิดไปก่อนทุกสนามครับ
ตามมติของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค จนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงนะครับ
แม้ว่าในบางจังหวัดนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดครับ
หรือว่าบางจังหวัดจะมีคำสั่งให้แฟนฟุตบอลเข้าชมได้
แต่ก็อยากให้ทุกสโมสรทำตามนโยบายของสบคอย่างเคร่งครัดครับ
โดยเฉพาะมาตรการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่จากการตรวจเชื้อก่อนลงสนามแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับ
ก็จะกลับมาแข่งขันกันแล้วพบว่านักกีฬาทุกคนที่เข้าตรวจเชื้อเนี่ย
ไม่มีใครติดเชื้อครับหลังจากนี้ทุกภาคส่วนก็เชื่อว่าจะต้องร่วมมือกันครับ
เพื่อให้การแข่งขันฤดูกาลนี้จบลงตามกำหนดในเดือนมีนาคมครับ
นะครับเพราะว่ากลางสัปดาห์ก็มีการกระจายคู่แล้ว
นะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกนัดที่ สิบเจ็ด
แข่งขันวันนี้สี่คู่นะครับทีมใหญ่ๆลงแข่งขันกันเกือบทั้งนั้นเลย

การท่าเรือเจอสุโขทัย สิบแปดนาฬิกา
ยังคงอยู่ที่เรื่องของฟุตบอลไทยนะครับ
เพื่อหารือถึงการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในเดือนเมษายนนี้นะครับ
เรื่องนี้นายพาทิตสุภพงศ์ก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าสมาคมและไทยลีกเนี่ยได้เชิญตัวแทนที่อยู่ในรอบแบ่งกลุ่มมาหารือถึงระเบียบการแข่งการแข่งขันนะครับ
รวมไปถึงเงื่อนไขหากต้องการเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน
และจะพิจารณาไม่เกินวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองสโมสรนั้นก็มีความสนใจครับที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
ก็คือจะไม่ต้องเดินทางไปแข่งอย่างต่างประเทศนะครับแข่งที่ประเทศไทยนี้เลยครับ